รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สต๊อกเคลียร์สต๊อกโอ้ยทำไมขายของไม่ดีเลยอะ

ก็เข้ามาทีนึงก็ให้ซื้อสักคนละสองสามแสนสินคร

ไม่ตั้งอกตั้งใจมัวแต่ฝอยขี้โม้กันหรือเปล่า
ทุกวัน เจ๊น่ะไม่อยู่ร้านอะ

เห็นที่ มันถึงเวลาเราต้องปลดแอดออกจากบ่าแล้วแล้ว
เฮ้ย

เออใช่สะไม่ใช่เจ๊
ปัญหาที่ผมบอกนี่คือ กับเมียอีกแล้วอะ

มีปัญหากับเมียเฮ้ยถ้ามันไม่ไหวพี่เลิกไปไป

งานกลับไปเหนื่อยๆแทนที่จะดูแลเรา

ไม่มีกลับมาใช้เราอีก

เออให้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสปากซอย

เนี่ยเป๊กเป็นคนหนึ่งเลยที่ตอนนี้มีปัญหาเหมือนกัน
ปัญหาที่หนักใจเลยตอนนี้ก็เรื่องแฟนนี่แหละ ทำไมแฟนทำอะไรเจ๊

เจ๊มีปัญหาอะไร เนี่ย มี ปัญหาวันไหนกลับไปอะแบบ อ้าวอยู่ดีๆดาดราม่าซะงั้น บางวันนะ ไม่เคยใช้มือกับเจ๊เลยอะใช้ใช้เท้ากับเจ๊ตลอด แล้ววัน ไม่เคย เฮ้ยเฮ้ย
คืนดีนะเจ๊กลับไปเชื่อไหม

โอ้ยตายแล้ว กลางหลังเลย กลางหลังเจ๊
กลางหลังกระดูกเจ๊นะดังกริ๊บอย่างนี้เลยค่ะ
ไปไปโรงพักเจ๊ไปแจ้งความเอาผิดให้ได้
พี่เบิร์ด พาเจ๊ไปโรงพักแจ้งความ ฮะ

อะทำไมไม่พาไปเองอะ เฮ้ย

เฮ้ย เดี๋ยวกูพาไปเองสารวัตรกับรองเนี่ยเขาคุยกันได้

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำไมอะโรงพัก

เจ๊นอนปุ๊บแฟนเจ๊ก็ใช้เท้าเหยียบให้เจ๊
เครียดอะไรอะ เครียดอะไร เดี๋ยวไอ้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนั่นน่ะ อ้าวหมายความว่าเส้นคลายไงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเส้นคลาย แล้วก็มีความสุขหลับไป
Happy ending สุดหุบสุดหุบ อ๋อนี่เขาไม่ได้ซ้อมเหรอ เขาไม่ได้ซ้อมเจ๊เหรอ ฮะ ซ้อมอะไร ละคอม ถามจริงๆ
ผู้หญิงอย่างเจ๊ใครซ้อมได้บ้าง
ไม่มีใครซ้อมเจ๊หรอก ใช่
จากพวกฉันสามคนจะลุมกันตืบ
โอ๊ยไม่อยากให้เครียดอย่าไปเครียด
เรื่องเมียเรื่องสามีเนี่ยอย่าไปเครียดไปไปทำงาน
อันนี้น่าเครียดยอดตกตลอดเลยเดือนนี้

ไปทำงานทำงานทำงาน เออไปทำงานกันให้เรียบร้อย
ไม่ใช่มาอู้ถึงเวลานั่งแอคไอ้พวก

อุ้ยผมลืมทุกทีเลย อ่า

เอากล้วยออกด้วยนะขโมยกล้วยเมื่อกี้เห็นอยู่

เดี๋ยวให้เขาจัดของแล้วเรามานั่งทำไมตรงนี้เป็นผัวเจ๊เหรอ?
ไม่ได้เป็นผัวเจ๊แต่ผมนั่งให้กำลังใจพวกเขา
ถ้าไม่มีกำลังใจการงานมันก็ไม่เดิน
งั้นเรานั่งได้เพื่อนได้กำลังใจแต่เราไม่ได้กำลังทรัพย์นะ

อ้าวปะโถก็บอกแล้วควายไง

ทำไมถึงหมูโง่ที่สุด

ผ่านข้อสามมาแล้วตอนนี้ทั้งคู่ค่ะ
คุณหญิงคุณจูโน่สะสมไปแล้ว แปดพัน บาท

รองเท้าผู้หญิงโผล่มา แล้วก็กลัวซวยดิ
ใช่ไหมแล้วก็แกล้งชวนชวนแฟนคุยบอกเอ้ยเธอดูนู่นสิ
พอแฟนหันไปมองปั๊บผมหยิบรองเท้าโยนทิ้งเลย เกือบซวยอะ สุดย
ยอดเลย เออพอถึงห้างเปิดประตูลงเมียผมบอก

ทั้งคู่ค่ะคุณหญิงคุณจูโน่สะสมไปแล้ว
พัน บาท

จำนวนเงินแน่นอนเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
คุณที่รักคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกว้าวอยู่ทางด้านนู้นค่ะ

ไปกินข้าวมาเจ๊ เออ

ไม่น่าทักทักปุ๊บร้องปั๊บ
แต่ข้าวแกงข้าวแกงร้านนี้วันหลังไม่กินแล้ว

เจ๊โคตรทะลึ่งเขาคนขายข้าวแกงอะ

ก็สั่งข้าวแกงเสร็จพอ เก็บตังค์
มาถามผม มีไข่ไหมน้อง
หมายถึงไข่ต้มกับไข่ดาวอะไรอย่างนี้

ก็นั่นแหละก็ถามให้มันเอออยู่ๆไปถาม
ถามเสร็จพาเราเสียรู้ด้วยเนอะ
ก็ผมกินข้าวราดแกงป่า

เจ๊จู่ๆถามมีไข่

เราก็ไม่รู้
ทั้งที่ไม่ได้กินไข่เลย ไข่ต้ม

ไอ้น้องร้องเบาๆหน่อยเดี๋ยวก็ทำมุกพวกพี่
เจ็บปวดเพราะคิดไปไกล
เจ็บใจเพราะคิดไปเอง
นี่ร้องไห้แล้วมีบทมีกร

ไอ้บทกลอนน่ะไม่น่าสนใจหรอก
สนใจตรงที่ว่ามึงขโมยของไปป่ะเนี่ย
แล้วมาอยู่ในร้านยังไงคนเดียว
ขโมยของอะไร ผมเปล่านะพี่ ผมไม่ได้ โอ้ดูตา
โมย ผมไม่ได้ขโมยครับนี่

ฉันมา จำได้ มีเรื่อง

อะไร น้าเล่าให้ผมฟังสิครับ น้าลองเล่าให้ผมฟังดิครับ

แล้วแฟนไปสั่งไอ้นู่นสั่งเฮ้ย

ไม่ มันไม่เคยรับมา
เวลาในครอบครัวมันจะไม่แค่
ที่เองพูดมามันก็มีส่วนเหมือนกัน

อ้าว กลัวมันเหงา

เป็นยังไงเรื่องเป็นยังไง

ไม่กินจากครับผม

มันทำได้ยังไง
เกม ที่เรา โอ้ยรู้ใส่อะไร ชอ

ไปไม่พอมึงเอามึงเอา

เล่ามา ทำไมมีปัญหาอะไร

ก็บอกว่าผมอะไม่มัน
เฮ้ย โอ้

เออโอ้โหพูดอย่างนี้เสียเชิงชาย
เออ

ไม่เดินเดินเดินเดินไปไหน เดือนก่อน
ครับ เดือนก่อน โอ้ร้องไห้

เล่นอะไรที่สูงสูงเสียวๆอะครับ แต่ผมอะ
ไม่สามารถเล่นกับเขาได้
เขาก็เลยไปเล่นกับยามหน้าหมู่บ้าน

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

โอ้ย

อ๋อจะดูความสูงมันอยู่ตรง
นี้เลยอยู่ตรงนี้เลย เออ

มันฝรั่งเพิ่มความมันให้กับชีวิตน้องเลย

มันต้องมันต่อเผือกสิวะไอ้น้อง

ไม่ได้เผือก มัน มัน สุดยอด เฮ้ยมันต่อเผือกสิ

มันต่อเผือก เฮ้ยหัวมันต่อเผือก พอแล้วพี่ สรุป

นิดไหนราคาถูกที่สุดครับ
สับสนเหลือแต่เหงือกไว้แทะมา

และนี่คือมันฝรั่งเบอร์ใหญ่ฮะ ค่ะ

บอกได้เลยของผมถูกกว่า ค่ะ

ถูกที่สุด ของผมก็สองกิโลกรัมเหมือนกันครับผม

อ้าวต่อทำไมอะยังไม่รู้ราคาเลย

เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วโชคดีครับเจ๊ ทำไมทิ้งกันไปง่ายดายอย่างนั้น

เอาไง เอาไง
อันเนี้ยมีขายเยอะนะ แต่เรา ใช่อันเนี้ย

เราก็ซื้อเป็นถุงถุงเล็ก บางทีมาหัวเดียวอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ผมเห็นเขาไปต้มแล้วก็จิ้มน้ำตาลอะอันเนี้ย
แต่อันเนี้ยแลดูน่าจะแพงแพงกว่าอันอื่นในนี้เลยนะหญิง
ไม่ดูดูเหมือนถูกกว่า จริงเหรอ แต่ เจ๊อะ ตอนนี้เอาละ
แต่เจ๊ว่าอันนี้น่าจะแพงกว่า ตอนนี้คุณหญิงกับคุณจุนก็เสียงแตกแล้วนะในมันสับปะ
ในมันฝรั่งนะอีกคนนึงบอกแพงอีกคนนึงบอกถูก
คุณผู้ชมทางบ้านล่ะคะตอนนี้ใจคุณผู้ชมเป็นยังไง
เป๊กเองเนี่ยแหมอยากรู้เหลือเกินเหมือนกันว่าอันไหนมันถูก

แล้วก็กัดฟันเบานะคุณหญิงคุณจูโน
ตกลงจะใช้ไหมคะตัวช่วยใช้
และคุณจูโน่นะคะ สามารถตอบได้สองครั้ง

ตอบว่ามันฝรั่งมันสับปะหลังหรือมัน

ตอบมันสับปะหลังหนึ่งอันและอีกอันหนึ่ง อันนี้เนาะ เป็นมันต่อเผือก

นี่คือหนึ่งในสองที่คุณหญิงและคุณจูโน่เลือก
มันต่อเผือกราคาอยู่ที่

และเป๊กจะเฉลยอีกอันหนึ่งเลยนะคะที่คุณหญิงและคุณจุนโนะเลือก
นั่นคือมันสัมปะหลังราคาอยู่ที่

นี่คือมันฝรั่งที่คุณหญิงและคุณจูโน่ไม่ได้เลือก
มันฝรั่งต้องแพงกว่าสี่สิบหกบาท

คุณคะนี่ไฟแรงหรือว่าคุณหน้าซีดเองคะเนี่ย

อ้าวมันฝรั่งต้องแพงกว่าสี่สิบหกบาท
และราคาของมันฝรั่งอยู่ที่

ราคาอยู่ที่

มันสัมปะหลังเป็นมันที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

ค่ะตอนนี้คุณหญิงและคุณจูโนสะสมไปแล้วค่ะ
เอาล่ะตัวช่วยหมดแล้วค่ะสาว
หญิงคุณจูโนะคุณจะหยุด

ยทำไมอะทำไม

แล้วข้อต่อไปก็ไม่รู้ด้วยว่าสินค้าคืออะไร แต่ถามก่อนว่าสนุกไหม ใช่ สนุกมาก
แต่ว่าชีวิตมีความเสี่ยง ใช่ค่ะ
ไม่พร้อมเสี่ยงเหรอ แอบกลัว แอบกลัวนิดนึงค่ะ
ก็ถือว่าเป็นคู่เพื่อนที่คิดว่าปลอดภัยไว้ก่อนน่าจะดี
ใช่ ค่ะ น่าจะ ดีนะคะน่ารักมากสะสมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ได้ไปครึ่งหนึ่งค่ะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
วันนี้เป็นยังไงบ้างมาร่วมรายการกับเรา
สนุกมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นได้ลุ้น
แล้วก็พวกราคาต่างๆที่เราไม่เคย รู้เนี่ย ใช่
เราก็ได้รู้ว่าเออพอมาเทียบกันจริง ๆ แล้ว
มันก็ราคาประมาณนี้นะ ใช่ค่ะ

บางอันจะแพง ขนาด นี้อะไรอย่าง เงี้ย จะแพง ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ

มารายการของเราเนี่ยทำให้รายการเราสดใสมากเลย

สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ